คุณผู้ชมคะมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่มันเริ่มต้นมาจากเรื่องของความหึงหวง
ผู้ชายคนนึงไปตามง้อขอคืนดีกับแฟนสาวแฟนสาวไม่ยอมกลับมาคืนดีด้วย
โมโหไปจุดไฟเผาบ้านแล้วปัญหาคือไฟมันลามไปบ้านหลังอื่น
ไฟไหม้เป็นเกือบสิบหลังอะค่ะคุณผู้ชมซอยสามัคคีหกแล้วดูสภาพนะคะ
ต้นเหตุจากแค่นี้ไปง้อแฟนแล้วคนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมดนะคะ
มีอยู่หลังหนึ่งสามีภรรยาอยู่ด้วยกันตาบอดทั้งคู่นะ
แล้วเขาหนีกันเกือบไม่ทันนะเอาออกมาได้แค่แบบไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยอะ

เนี่ยค่ะ ช่วงเวลาประมาณตีสองครึ่งนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงดึกอะค่ะ
ไฟไหม้เกือบสิบหลังซอยสามัคคีหกตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครนนทบุรีใช้รถน้ำสามคัน
ฉีดน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ตรวจสอบพบว่าห้องเช่าทั้งหมดสิบห้องถูกไฟไหม้เกือบหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ

มีรถยนต์รถจักรยานยนต์เสียหายอีกหลายคันค่ะ
คนที่พักอาศัยเขาก็หนีตายกันโอละหมานแล้วก็ค่อนข้างลำบาก
มีผู้พิการทางสายตานะคะที่เขาอยู่ในบ้านเช่าเขาก็หนีกันออกมา
น่าเห็นใจจริงค่ะนี่ค่ะเขาหนีกันออกมาแบบนี้

นี่คือผู้พิการทางสายตาที่เขาอยู่กันในบ้านเช่าเนี่ย

ดูสิคะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ว่าหนีกันแบบลำบากขนาดไหนได้อะไรติดตัวออกมาบ้าง

นางสาวชุติมนต์ขำเจริญหรือเติ้ลอายุยี่สิบสี่ปี

เป็นห้องที่เริ่มต้นเพลิงที่เกิดเหตุ

อดีตแฟนคนนี้มาหาเธอที่ห้องเช่า

เมาเหล้ามาเลยมาขอคืนดีเธอก็ไม่เอา
บอกไม่เอาไม่คืนดีด้วยแล้วเธอมีแฟนใหม่แล้ว
ปรากฏว่าในอามอดีตแฟนเธอไม่พอใจเธอบีบคอเธอนะคะ
เธอก็เลยโทรศัพท์หาแฟนใหม่ค่ะชื่อว่าในโกะ
ถิ่นพยับอายุสามสิบปีให้แฟนใหม่มารับ
แฟนใหม่ก็ขี่รถจักรยานยนต์มารับออกไปเธอก็ออกไปจากห้องพัก
มารู้อีกทีก็คือมีคนแจ้งว่าห้องพักกับไฟไหม้
รีบกลับมาแล้วในใจเธอนึกเลยว่า
คนแรกในใจเธอที่เป็นผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุ
จุดวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยนะ ก็คือในอาม
อดีตแฟนเธอนี่แหละครับตำรวจเลยไปตามตัวในอามค่ะ
ที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวของแม่นะคะอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมือง
นทบุรีปากเกร็ดสี่สิบเอ็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไปประมาณกิโลกว่านะคะ
ตำรวจไปเจอสภาพยังเมาอยู่ค่ะเมานอนร้องไห้ค่ะ
ก็เลยนำตัวมาสอบสวนนี่นะคะ ในอามรับสารภาพ ใช่ค่ะในอามรับสารภาพ นี่มือเพลิงเลยเนี่ย
สิบสี่มกราคม คุยตกลงกันกับนางสาวเติ้ลอดีตแฟนสาวและไนโกะที่เป็นแฟนใหม่ตกลงกันได้แล้ว ว่าอะเลิกกันไม่ยุ่งเกี่ยวกันแล้วเธอก็มีแฟนใหม่ไปแล้วเราจะไม่ยุ่งเกี่ยว
กันแต่กลายเป็นว่า พอคุยกันเสร็จตกลงกันเสร็จไปดื่มเหล้า ไปดื่มเหล้าเฉยเลยแล้วเมาพอเมาปุ๊บขี่รถจักรยานยนต์ไปหาอดีตแฟนสาวอีกรอบนึงแล้วทะเลาะกันนางสาวเติ้ลอดีตแฟนสาวก็เลยให้ในโกะแฟนใหม่มารับ ทำไมฮะอ้าว ครับ
เขาอ้างว่าเขาโมโหที่ถูกทิ้งเอาไว้ในห้องแบบนั้น
แล้วอดีตแฟนสาวก็ไปกับแฟนนุ่มคนใหม่
เลยใช้ไฟแชค จุดเลยจุดเผามุ้งเลย
แล้วก็ออกจากห้องไปขี่รถจักรยานยนต์ไปนอนร้านก๋วยเตี๋ยวของแม่
แล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมมันลามไปสิบห้องสิบหลังอะ ตำรวจก็ตามไปจับตัวค่ะ โอ้โห
ผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวมันก็ต้องไหม้ เพราะว่ามันไอ้นี่สักแป๊บหนึ่งแล้วแล้วผมก็เลยกลับบ้าน ครับแล้วผมก็เลย เราจะไม่คิดหรือว่าความเดือดร้อนที่ข้างบ้านนะให้เกิดไฟไหม้อะไรเงี้ย ในใจตอนนั้นอาจจะไม่คิดถึงเรื่องใหญ่โตแต่คือในใจผมคิดว่า มันในใจจริงมันก็แค่แค่แค่แค้นนะครับพี่
เอาง่ายมันเกรงใจผมอะยิ่งกว่าผมอะพี่
ผมก็เหมือนกับว่าทำไมวะ
แล้วเราทำไงเราเข้าไปแล้ว ขอมีอะไรด้วยแล้วเขาไม่ให้มีแล้วเราทำยังไง อ๋อเขา

เขาก็ไปรับแฟนออกไปปุ๊บผมก็อยู่คนเดียว
ผมไม่รู้ทำไงผมก็เอ้ยแต่มึงปล่อยกูอยู่คนเดียววะ
ก่อนผมออกมาผมก็เลยจุดไฟแชคเผามุ้งครับพี่
เผาแล้วเราเผาเสร็จแล้วเราไปไหน เผาเสร็จ

นี่ค่ะแต่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมดเลยนะคะ
เนี่ยเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ซอยสามัคคีหกที่อำเภอเมืองนนทบุรีคุณผู้ชมดูสภาพค่ะ
ดูสิ่งที่หลงเหลือโอ้โหดำเป็นต่อตะโกอย่างนั้น

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ตรวจสอบนะคะแล้วก็เก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยเจ้าของบ้านเช่าบอกว่ามีบ้านที่ถูกไฟไหม้เสียหายรวมแล้วคือสิบหลัง
แล้วก็มีรถกระบะเป็นรถกระบะของเจ้าของบ้านเช่าอะค่ะ
มีรถแท็กซี่สีฟ้าหนึ่งคันรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันนี่ค่ะทรัพย์สินที่เสียหาย
แล้วอาร์มจะชดใช้เขาไว้เหรอเนี่ย
พ่อคุณพ่อชาญอายุห้าสิบห้า บอกว่าเช่าบ้านหลังนี้ให้ลูกสาวอยู่มาหลายปีแล้ว
พ่อเองก็เช่าบ้านเปิดเป็นร้านขายของชำก็อยู่ติดกัน
ก่อนจะเกิดเรื่องเห็นอดีตแฟนลูกสาวมาที่บ้าน
แต่ก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไร ก็พอจะรู้ว่ามีปัญหากัน
คบกันไปลูกสาวก็มีแฟนใหม่ หลังเกิดเรื่อง
ข้าวของที่ลงทุนที่ซื้อมาจะมาขายเนี่ยนะ
พ่อบอกว่าโอ้โหเสียหายหมดเลยนี่ไงดูเป็นหมื่น
ตอนนี้ก็กังวลใจนะคะที่บ้านของลูกสาวมันเป็นบ้านต้นเพลิง
แต่ด้วยความที่อดีตแฟนมาจุดไฟเผา
แล้วกลายเป็นว่าบ้านหลังอื่นเขาได้รับผลกระทบกันไปด้วย
ก็เปิดออกไปดูนึกว่าลูกอยู่ในนั้น นี่รถมันไม่อยู่ก็เลยสบายใจเพราะเห็นรถตัวเองผมก็เลยวิ่งเข้ามาอีกมาเอากุญแจรถไปไปเอารถออก ไปจอดที่อื่นเขาก็วนเวียนเวียนอยู่เนี่ยนะรู้แต่เขาว่าทะเลาะกันนะตอนพวกค่ำเขาก็ยัง ยังอยู่นะ
เขาเข้ามาอยู่แต่แฟนใหม่ของลูกสาวก็อยู่ แสดงว่าเขาก็รู้จักกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เขาก็คุยกันอยู่ไอ้นี่ก็จะขึ้น
แต่ไอ้แฟนใหม่ลูกสาวอยู่บนบ้านไอ้นี่ก็ขึ้นไป
เขาผมไม่แน่ใจว่าเขาเพื่อนกลุ่มเดียวกันหรือเปล่า
ส่วนลูกพี่ลูกน้องของฝ่ายหญิงนะคะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าตอนนี้ฝ่ายหญิงเครียดมากนะ
เพราะเธอบอกว่าปัญหาส่วนตัวของเธอ ปัญหาเรื่องอดีตแฟนเนี่ย
มันกลายเป็นว่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนกันเยอะเลย
ค่ะ ได้ยินเสียงเหมือนแบบไฟไฟเขาเรียกว่าอะไรอะ เสียง
เสียงไม้มันดังอะตอนแรกนึกว่าประทัดอะไรอย่างนี้ค่ะแต่พอแบบลงมาดูก็เป็นไฟไหม้อย่างนี้ค่ะ
ก็เลยโทรแจ้งโทรบอกน้องว่าบ้านไฟไหม้แต่พอดีน้องไม่ได้อยู่บ้าน
ก็น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าเขาเข้ามาจริง
เคยมาก่อนหน้านี้แล้วไหมคะ

พูดจาอะไรข่มขู่ว่าจะทำอะไรไหม
ข่มขู่ไหมก็ไม่ค่ะแต่ว่าก็มีทะเลาะทำร้ายร่างกายอะไรนิดมีมีอยู่บ้างค่ะ

แต่เราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกเหตุการณ์นี้มันมีเรื่องที่โอ้โหน่าเห็นใจจริง
มีผู้พิการทางสายตาหรือว่าตาบอดเนี่ยนะคะ
ก็พักอาศัยอยู่ในห้องเช่าใกล้กับบ้านต้นเพลิง
คุณลุงเนี่ยบ้านเช่าอยู่ติดกับบ้านต้นเพลิงเลย

คุณลุงบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
อยู่มาตั้งแต่ปีห้าสี่อะครับ

จรบอกว่าได้ยินเสียงทะเลาะกันบ่อย
คืนเกิดเหตุประมาณเกือบตีหนึ่ง
ลุงจรซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยนะคะ
อยู่ห้องติดกับห้องที่เป็นต้นเพลิงค่ะ

ฟังวิทยุจากโทรศัพท์
เกือบเกือบตีหนึ่งได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน

แล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
แต่ไม่มั่นใจว่าผู้ชายมีกี่คน
หลังจากนั้นเสียงทะเลาะก็เงียบไป

มันเริ่มแบบได้ยินถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะคะครับ

หน้าบ้านแต่คุณผู้ชมคะ

เพราะไฟมันโอ้โหโหมหนักแล้วอะ

แล้วลุงจรซึ่งเป็นคนตาบอดนะคะ
จรแกก็ต้องปีนหน้าต่าง

จรบอกว่าด้วยความที่ลุงก็มองไม่เห็น
ลุงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอาค้อนทุบที่หน้าต่างหลังบ้าน
แล้วกระโดดลงมาเนี่ยจะมาเจออะไร

แต่คิดอย่างเดียวเลยว่าต้องหนีเอาชีวิตรอดนะคะ
ตอนนี้คุณลุงบอกว่าเสียดายมากคือเครื่องเสียง

ตอนนี้ไม่รู้จะทำมาหากินยังไงต่อ
คือสิ่งที่ได้ออกมาอย่างเดียวคือหน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัยถือค้อนแล้วก็หนีออกมาแค่นั้นเลย

มันก็นอนไม่หลับเขาทะเลาะกันเขาก็ตีกันนะครับ
ผมได้ยินแต่คำเดียวว่ามึงอยู่ได้มึงอยู่ไปเดี๋ยวกูไปแล้ว
แค่นั้นแหละได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ออกไปสักพักไฟมันก็เกิดขึ้นมาแล้ว
ผู้หญิงก็ร้องไห้

วันนี้มันมาทันทีผมก็หาทางออกไม่ได้
มันออกมาทั้งมันจะมาเอารองเท้าท่านนี้เอาไม่ได้
ผมก็เลยตัดสินใจเออมันมันมาผมก็มาข้างหลัง
หน้าต่างก็เปิดไม่ได้ผมก็เอาค้อนทุบออกเลย
ครับกระโดดออกมาเลยครับกระโดดออกมาเลย
เป็นอะไรก็เป็นกันเลยครับจะโดนถืออะไรก็ถือไปเลย
คือใครที่เห็นข่าวนี้แล้วได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คือน่าสงสารทุกครอบครัวนั่นแหละ โดยเฉพาะนี่ฮะ ค่ะ
ลุงพเนจรอักษรอายุห้าสิบปีนะฮะเครื่องมือทำมาหากินนี่
ไหนจะมีคนในครอบครัวอีกนี่คุณตาคุณยายอีกนี่
เห็นไหมครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห
อยู่ที่ซอยสามัคคีหกตะบนท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะ
เผื่อท่านไหนอยากช่วยเหลืออยากจะไปเห็นสภาพที่เกิด
เหตุที่แท้จริงเราไปช่วยผู้ที่พิการตามองไม่เห็นตาบอดเนี่ย
ค่ะไปช่วยกันได้ตรงนั้นนะฮะเขาไม่ได้ขออะไรมากมายนะฮะ
คือถ้าจะช่วยเหลือจริงเนี่ยคือเรื่องการได้ทำมาหากินต่อไป

ที่จะต้องไปร้องพงร้องเพลงทำหารายได้อะไรพวกนี้ไม่มีแล้วนะฮะ

โอ้โห ท่านผู้ชมครับมีอีกครอบครัวหนึ่ง
นายสนิทจำปาอ่อนอายุห้าสิบเจ็ดกับนางสิทธินาแก้วคำมีอายุห้าสิบเก้านะฮะ
ประสบเหตุการณ์นี้เหมือนกันนะครับ
บ้านเนี่ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านต้นเพลิงนะแต่ว่าก็ประสบเหตุนะฮะ
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยนอนแล้วนะ
แล้วยายบอกได้ยินเสียงคล้ายฝนตกนะ
ก็บอกตาว่าฝนตกหรือเปล่าตาบอกว่าโอ้อย่าทักดิเดี๋ยวมันล้างไม่ดี
จากนั้นไม่นานไอ้ที่ว่าฝนตกตกเนี่ยไม่ใช่มันคงเป็นเสียงไฟปะทุอะนะ
ได้กลิ่นไหม้โชยมามีคนตะโกนว่าไฟไหม้
ก็วิ่งหนีตายกันออกมา
บ้านที่ถูกไฟไหม้เนี่ยเหลือแต่เสาถูกไฟไหม้เป็นเท่าแบบตอตะโกเลยนะฮะ
เรียกว่าไม่เหลืออะไรเลยทรัพย์สินนี่ไม่ได้เลยฮะเอาออกมาไม่ได้เลยฮะ
เนี่ยเหลือแค่นี้ฮะ เนี่ยโอ้โหอยู่มาสิบปีนะครับ
คือทั้งคู่บอกไม่คิดว่าต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
เพราะทั้งคู่เนี่ยก็ตาบอด นะฮะ
แล้วต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนซ้ำเติมชีวิต
เสียใจที่สุดก็เหมือนกับลุงจรเลยฮะ
คือเครื่องเสียงที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินมีอาชีพร้องเพลงหารายได้
ถูกไฟไหม้เสียหายหมด
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะไปหากินยังไงต่อ
ที่อยู่ก็ไม่มีต้องไปอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้าน
ที่เขามีแบบเออน้ำใจใจบุญช่วยเหลือให้ไปอยู่ก่อน
ไฟมันก็ไหม้แตกแบบคือมันแตกเปี้ยพะเปี้ยพะ

คือยังยังไม่ร้อนหรอกครับคือยังมันยังมาไม่ถึง
ถึง ได้ได้

มิ้นคนตาดีก็เลยตะโกนไฟไหม้

ไม่ได้เก็บเลยแม้แต่บัตรประชาชนแม้แต่
คือพูดตรงตรง บัตรประชารัฐผ้า
ก็มีกางเกงกับเสื้ออย่างรัดตัวนะครับผม

ไม่กลัวเหรอคะคุณลุงตอนนั้น คือมัน
คือความกลัวมันก็กลัวนะครับแต่ผมเสียดายของผมน่ะ
เราก็ตาบอดกว่าเราจะสร้างข้าวของมาได้ถึงขนาดนี้
คือคนเรามันไม่มีความรับผิดชอบชอบต่อสังคม
แทนที่จะมีความรับผิดชอบว่าเออ เออ คือตาเขาก็บอดกว่าเขาจะสร้างได้เนี่ย คือมันพูดผมพูดคือประนามเลยนะ
คือเห็นแก่ตัวนะ คือเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะ คืออันที่จริงเนี่ย ถ้าเกิดทะเลาะเบาะแว้งกัน
มันก็เราก็ไม่ว่าอะไรหรอกแต่ทีนี้มันสร้างสร้างความเดือดร้อนให้สังคมจนผมไร้ที่อยู่
อีกหลังหนึ่งที่ประสบเหตุนะฮะเขาเป็นเจ้าของแท็กซี่นะฮะพี่อเนกเนี่ยบ้านพักอยู่ด้านใน
โอ้โหดูรถสิคะ ค่ะจากสีฟ้า นี่รถแท็กซี่นะฮะ ถูกต้องครับนี่ฮะจอดไว้ตรงเนี้ยนะจอดเป็นที่จอดประจำ
พอรู้ว่าเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยพี่อเนกเจ้าของแท็กซี่เนี่ยเขารีบวิ่งออกมาดูไม่ทันแล้วฮะ
ไม่ทันแล้วครับทุกผู้ชมครับ คุณระวีการลงพื้นที่ไปจุดที่ตำรวจไปจับตัวในอาร์มได้ด้วยนะครับ
ได้เจอกับแม่ในอาม แม่นี่ร้องไห้นะบอกว่าหลังเกิดเหตุ
แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำไปแล้วตำรวจก็มาคุมตัวไป
จุดไฟเผาบ้านไอ้เปิ้ลแล้วเราก็ลองดูเออหนูไปทำทำไมว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้น
มันมันเขาบอกหนูเครียดเพราะว่าเขาทำอะไรที่แบบ
เหมือนเหมือนหยามกันนะนะเพราะว่าอย่างนั้นก็เนี่ยคือป้าก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะ
แม่ก็รู้ว่าเดี๋ยวตำรวจเขาต้องมา ลูกแม่ก็เมานอนก็นั่นแหละ
แล้วพอตำรวจมาแม่ก็เปิดให้เขาเพราะแม่ก็ทำใจแม่ก็ไม่มีมันมันไม่รู้จะทำยังไงอะเนอะ
คือก็ไม่ได้ไม่ไม่พาลูกอะไรหนีทั้งนั้นแหละเพราะว่ารู้ว่ายังไง
ก็บอกให้เขาทำใจแล้วกัน หนูก็ทำมาแล้วทำเขาทำไว้อย่างนี้หนูก็ต้องรับสภาพอย่างนี้ แม่ก็สงสารคนอื่นเขาเนาะที่เขาโดนรอบบ้านนะเนาะเพราะอย่างนั้นหนูก็ไม่น่าเลยมันก็บอกว่า หนูก็อารมณ์ชั่ววูบ นี่
นะคะในอาร์มก็โดนข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ไปเขาก็ปฏิเสธทำแผนด้วยนะคะเขาไม่ยอมไปทำแผนประ
กอบคำรับสารภาพก็จะฝากขังพรุ่งนี้ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนั่นแหละแต่คุณปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้หรอก นะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ